เป็นเรื่องที่พูดกันมากในเว็บไซต์พันทิพย์ค่ะ
ญาติของผู้ตายมาร้องเรียน
เนื่องจากเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเพราะว่า
ไปที่ร้านแห่งหนึ่ง
แต่ปรากฏผู้ตายเนี่ยให้ทิปสี่สิบบาท
ทีนี้คนที่ไปด้วยกันเนี่ยเป็นผู้ชายสองคนคือเข้าไปด้วยกัน

คนที่รู้สึกว่าให้ ยี่สิบ บาททำไมผู้ตายถึงไปให้เงินเขาถึง สี่สิบ บาท
คือเหมือนทำไมข่มว่างั้น เหรอ โอ๊ยตายแค่นี้เองนะ ข่มหยามศักดิ์ศรีหรือเปล่า
แค่นี้เองและเอาขวดสุรานะคะฟาดไปที่ศีรษะค่ะ
เหตุการณ์นี้นะคะเป็นเหตุการณ์ที่ เพื่อนของผู้ตายนะคะได้ตั้งกระทู้ร้องขอความเป็นธรรมให้กับ
นายชาคริสภูลสวัสดิ์รัตนพงศ์หรือโบ๊ทอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ช่างภาพหนุ่มที่ถูกพนักงานขายสุราทำร้ายร่างกายจนเสียชีวิตนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในสถานบันเทิงชื่อดังจังหวัดบุรีรำเมื่อวันที่ สิบ ธันวาคมที่ผ่านมา
สาเหตุเนี่ยอย่างที่บอกคู่กรณีไม่พอใจรู้สึกถูกย้ำศักดิ์ศรี
ที่ผู้ตายให้เงินค่าทิพย์พนักงานนวดในห้องน้ำมากกว่าตัวเองอยู่ ยี่สิบ บาท
ก็เลยใช้ขวดสุราฟาดที่ศีรษะจนบาดเจ็บสาหัส
แล้วก็ได้เข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลจนกระทั่ง เสียชีวิตเมื่อวันที่เมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ทางด้านญาติเพื่อนแล้วก็ผู้คนในโลกโซเชียลที่ได้รับทราบเรื่องราวเนี่ย
ก็รู้สึกสะเทือนใจพากันโพสต์ข้อความไว้อาลัยให้กับช่างภาพหนุ่มรายนี้
แสดงความคิดเห็นว่าน้องคนที่ตายคือช่างถ่ายภาพในผับชื่อดัง

คนที่ทำร้ายเนี่ยตอนนี้ประกันตัวเองออกมา
แล้วชีวิตของคนที่มีน้ำใจให้ทิพย์สี่สิบบาท
เขาไม่ได้หยามหรือจะเกทับอะไรเลยไปเรียกเอาคืนได้ที่ไหนคะ
ครอบครัวเขาคนรักเขาต้องเสียใจสังคมเลวร้ายเกินไปไหมคะ
การใช้กำลังในทางที่ไม่สมควรการทำร้ายคนอื่นแบบไม่เกรงกลัวต่อกฎหมาย

ล่าสุดค่ะทางครอบครัวของเหยื่อนะคะ
ได้นำร่างนายชาคริสภูลสวัสดิ์รัตนพงศ์
วัดกลางพระอารามหลวงในเขตเทศบาลเมืองบุรีรำค่ะ
โดยนายวิเศษบทไทยสงฆ์อาเขยของผู้เสียชีวิต

กล่าวว่าโบ๊ทเป็นเด็กนิสัยดีไม่ค่อยพูด
หลังเรียนจบปริญญาตรีก็ทำงานเป็นช่างภาพอิสระ
ในวันเกิดเหตุหลังจากเลิกงาน
ก็แวะไปเที่ยวและทานข้าวกับเพื่อน
กระทั่งมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าหลานชายถูกทำร้าย
ได้รับบาดเจ็บสาหัสและเสียชีวิตที่โรงพยาบาล

ก็รู้สึกตกใจและเสียใจมาก
มาทราบจากเพื่อนที่ไปด้วยกันเล่าให้ฟังว่า
สาเหตุที่ถูกทำร้ายเพียงเพราะผู้ก่อเหตุ
ไม่พอใจเรื่องการให้ทิพย์พนักงานนวดในห้องน้ำ
ทำให้รู้สึกว่าเป็นการกระทำที่รุนแรงเกินกว่าเหตุ
และยิ่งไปกว่านั้นคือทราบว่าผู้ต้องหาได้รับการประกันตัวออกไปแล้ว
ก็ยิ่งทำให้ครอบครัวรู้สึกไม่ได้รับความเป็นธรรม
ไปฟังเสียงของอาของผู้เสียชีวิตกันค่ะ
เพื่อนเขาเล่าให้ฟังว่า เข้าห้องน้ำแล้ว
มีคนไปทิปคนนวด แล้วเอาแบงค์ร้อยให้
แต่แต่หลานผมนี่เขาเอาแบงค์ร้อยให้
แต่หลานผมเขามีอยู่มีตังค์ย่อยอยู่สี่สิบบาท

แล้วก็เด็กเขาไม่มีทอนนะครับเด็กที่ที่นวดนะครับ

ก็ถูกตีหัวจากข้างหลังว่างั้นครับ
ด้านพันตำรวจเอกสุรพลมุ่งมารองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดบุรีรัมย์
กล่าวว่าขณะนี้ได้แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย
กับนายปราโมทสุริเทศอายุ สามสิบสี่ ปีผู้ก่อเหตุแล้วนะคะ
ส่วนเรื่องของการประกันตัวเป็นสิทธิ์ตามกฎหมาย
ที่ผู้ต้องหาสามารถยื่นขอประกันตัวได้
ซึ่งก็ได้กำชับให้พนักงานสอบสวนทำคดีด้วยความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
แต่จากพยานบุคคลพยานวัตถุซึ่งเป็นหลักฐานในที่เกิดเหตุ
รวมถึงคำรับสารภาพของผู้ต้องหา ก็เชื่อว่ามีน้ำหนักที่จะสามารถเอาผิดกับผู้ต้องหาได้
ไปฟังเสียงจากเจ้าหน้าที่ตำรวจกันค่ะ
ทรัพย์เพิ่มเป็น สามแสนบาท แล้วก็แจ้งข้อหาเพิ่มเป็น ทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนเป็นเหตุให้ได้รับ ถึงแก่ความตายนะครับ
สาเหตุที่ให้ประกันตัวก็เนื่องจากว่าเราได้พิจารณาแล้วเห็นว่า มันเป็นคดีที่ไม่ร้ายแรงนะครับแล้วก็พฤติกรรมต่างๆ
คือเจตนาจริงก็คือทำร้ายร่างกายไม่ได้มีเจตนาฆ่า แล้วก็ไม่น่าจะไปยุ่งเหยิง กับพยานหลักฐาน แล้วหลักทรัพย์เขาก็มีความน่าเชื่อถือ ที่สำคัญคือเป็นสิทธิ์ตามกฎหมายของเขาครับเขามีสิทธิ์ที่จะประกันตัว ได้นะครับ
ส่วนในด้านของการดำเนินคดีนั้นก็ได้กำชับพนักงานสอบสวนผู้รับผิดชอบในคดีนี้ ให้ทำการสอบสวนด้วยความเป็นธรรม นะครับให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย
จริงๆก็บอกว่าเป็นสิทธิ์ที่จะประกันตัวตามกฎหมายนะคะ แต่ก็เข้าใจในมุมของ ญาติญาติแล้วก็เพื่อนๆของโบ๊ทผู้เสียชีวิตค่ะ
สบายใจแหละว่ามันดูคือเขาก็กลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรม